ความทุกข์ของคนในบ้านฮะจนคนในบ้านเนี่ยต้องส่งเรื่องราวแล้วก็ส่งคลิป ที่ผู้ชายคนหนึ่งนะโอ้โหเวลากินเหล้าเมายาและอาละวาดทำลายข้าวของ โดยคนที่ส่งคลิปนี้มาโพสต์ไว้แบบนี้ครับบอกว่าหมดที่พึ่งแล้วจริงๆพี่ชายติดยาเสพยาและอาละวาดเอามีดไล่แทงคนในบ้าน สงค่ะอืม ค่ะ ค่ะ สารแต่หลานกับพี่สะใภ้คุณผู้ชม ในเหตุการณ์ อืม
มึงเป็นอย่างเป็นคน แบบนี้ ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เอามึงไปเอาไผ่มาจับกูไป ไป กูบอกไปถ่ายวิดีโอไว้

กลัวนะครับ แล้วก็เขาร้องเพจดังบอกว่าแฮชแท็กจังหวัดพะเยาแอดคะตอนนี้หมดที่พึ่งแล้วพี่ชายคือคนนี้ผู้ชายคนนี้ติดยาอย่างหนักเวลาเส
จะอารวาสทำลายข้าวของในบ้านจนหมดบางครั้ง

มีดไล่แทงคนในบ้านสงสารหลานก็คือเด็กผู้ชายคน
เมื่อกี้ที่ไปเรียกพ่อพ่อพอเถอะพอเถอะเนี่ยนะครับสงสารหลานกับพี่สะพ้ายมากค่ะ
กลัวว่าสักวันจะเกิดเหตุที่รุนแรงถึงชีวิตแน่
แจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วพอจับไป
วันเดียวก็ปล่อยตัวกลับมาเสพยาอารว

ในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา
พอก่อเหตุในบ้านแล้วก็วิ่งออกไปโวยวายอยู่นอกบ้านนะฮะ
และเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ
ญาตินำคลิปมาร้องเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือหน่อย
ประโยคสำคัญนะคุณคือตอนนี้หมดที่พึ่งกันแล้ว
ไม่รู้ใครจะเข้ามาช่วยครอบครัวนี้ได้แล้วคุณดูสิ
ลูกชายพยายามไปดึงไปรั้งพ่อไว้พ่อพ่อ
แต่ก็น่ากลัวนะกลัวพ่อจะหันมาทำร้ายร่างกายนะครับ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโซเชียลนะคุณนะ
เรื่องนี้นะฮะสสพยาวคนดังใครฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าประสานภูมิกับการสพเชียงคำ
นำกำลังตำรวจเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทันที
ทราบชื่อว่านายสมนึกจันดีอายุห้าสิบเจ็ดปี
รับสาภาพเหมือนกันนะฮะว่าเพิ่งเสพยาบ้ามานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่านายสมนึกมีประวัติเสพยาเสพติด
เมื่อไม่ได้เสพจะมีอาการคุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้าน
ภรรยาลูกต้องหนีไปอยู่บ้านญาติ
อยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดให้หายขาด
เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะครับ
ขณะที่นางแสงเดือนซึ่งเป็นภรรยาของนายสมนึก
ผู้ก่อเหตุบอกว่าปกตินะสามีก็เป็นคนทำมาหากินแหละ
แต่ระยะหลังติดยาพอไม่ได้เสพก็จะคลุ้มคลั่ง
พอเสพก็คลุ้มคลั่งครอบครัวก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ
อยากให้เอาตัวไปรักษาเพราะก่อเหตุหลายครั้ง
ทุกวันนี้นะคนในครอบครัวอยู่อย่างหวาดภาวะ
กลัวจะโดนฆ่าสักวันใดวันหนึ่งนะฮะ
วันใดแกไม่ได้เสพ แกจะพักประมาณสักสามวัน

บุบเกาบุบของในบ้าน
ทุกครั้งที่แกจะเป็นแบบนี้
ที่เป็นนี่คือแกเสพยาก็ว่าจะได้เป็นจะได้
หยุดเสพ หยุดเสพอ๋อถ้าหยุดเสพมีอาการล่ะ
มีอาการแล้วเป็นสองปีแล้วเจ้า
แต่มาพักปีนี้จะรุนแรงที่สุดบ่อยครั้งที่สุด
นี่แหละฮะครอบครัวและชาวบ้านก็ขอบคุณเลยนะ
ขอบคุณคุณกันทำไมรู้ไหมคุณ
ทำไมคะคือพอเรื่องนี้ร้องไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณกันจอมพลังเขาเข้าไปเขียนข้อความบอก
ผมประสานไปที่ท่านธรรมนัฐพรมเผาแล้วนะครับ
ท่านได้ประสานต่อไปที่สืบจังหวัดและสพท้องที่
เข้าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพเชียงคำแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติด
ครอบครองอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ด้วยนะครับ
ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตทีนี้
ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะต้องส่งตัวบำบัดต่อไป
เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อคนในบ้านนะครับ